การชิมช็อปใช้นี่แหละอย่างที่เราทราบกันดีว่าหลายคนก็บ่นอุกับเรื่องของเวลา
มาตอนเช้าก็ไม่ทันต้องอดหลับอดนอนไปลงหลังเที่ยงคืน

รัฐบาลก็บอกว่าเดี๋ยวเฟสสองจะปรับเวลาให้ใหม่
แล้วก็ขยายสิทธิ์ของผู้ที่สามารถลงทะเบียนได้มากกว่า สิบ ล้านคนด้วย

อันนี้เป็นแนวคิดแต่ว่ายังไม่ได้มีการสรุปนะฮะว่า
จะเป็นเวลาไหนจะได้สิทธิ์กี่ล้านคนก็ว่ากันไป
แต่คุณผู้ชมก็ยังส่งมาได้ว่าคุณผู้ชมจะเสนออย่างไรนะครับ
นายชันกฤษเดชพิทักษ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่าตอนนี้รัฐบาลพร้อมจะขยายโครงการชิมช็อปใช้เฟส๒
เพราะว่าโอ้โหโครงการแรกเฟสแรกนะได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดี
ให้มันครอบคลุมไปยังเศรษฐกิจชุมชนมากขึ้น
เพราะปัจจุบันอย่างที่เราทราบกันดีว่าคนก็ไปซื้อตามห้างไงตามร้านใหญ่
แล้วชาวบ้านชุมชนเขาก็ไม่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้นะฮะ
โดยนำลูกค้าของธนาคารออมสินกับทกศมาร่วมอีกประมาณสักแสนราย
พร้อมกับสั่งการให้ธนาคารกรุงไทยปรับเวลาของระบบใหม่ในการลงทะเบียนซิ
เนื่องจากว่าแบบเดิมเนี่ยประชาชนต้องนอนดึกนะฮะ
ตื่นมาทำงานตอนเช้ามันก็เป็นความลำบากมากมายของโครงการนี้ของคนที่จะลงทะเบียนนะครับ
รวมทั้งเปิดโอกาสให้คนที่ลงทะเบียนนั้นเพิ่มขึ้นจากเดิมสิบล้านคน
จะขยายให้มากกว่า แต่ว่ายังไม่ได้เคาะว่าจะเป็นเท่าไหร่ สิบสอง สิบห้า ยี่สิบ ก็แล้ว
แต่ยังไม่ได้พอยังไม่ได้เคาะนะฮะพร้อมบอกว่าจะให้เชื่อมโยงกับมาตรการหนึ่งร้อยเที่ยวอ่าหนึ่งร้อย เที่ยวทั่วไทย
เพื่อเป็นการยกระดับในการที่จะสร้างเศรษฐกิจฐานราก
ว่าภายในเดือนตุลาคมนี้จะสรุปแผนให้มันชัดเจนมากขึ้น
กับโครงการหนึ่งร้อยบาทเที่ยวทั่วไทยก็จะมีการเชื่อมต่อกับโครงการเดิมกับชิมช็อปใช้นั่นเองนะครับ
โดยหลังจากนี้กระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนต่อเนื่องไปจนถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้
กว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์ครบสิบล้านคนเพราะอย่างที่บอกว่าระบบมันดีดกลับไปสักประมาณสักสองล้านคน
จากว่าก็ไม่ผ่านขั้นตอนต่างนะครับ
โดยจะพิจารณาให้สิทธิ์ลงทะเบียนแบบวันต่อวันเพิ่มเติม
ซึ่งจะยกยอดจากจำนวนผู้กรอกข้อมูลลงทะเบียนไม่ถูกต้อง
รวมไปถึงผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแต่ไม่ใช้เงินใน สิบสี่ วัน
ให้นำกลับมาเปิดลงทะเบียนได้ใหม่
ให้คนนั้นได้ใช้สิทธิ์ครบตามจำนวนคือสิบล้านคน
ในเฟสแรกโครงการแรกนั่นเอง
แล้วเฟสสองก็จะมีการปรับให้มันดีขึ้นต่อไปนะครับ